คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของความต้องการของเด็กกันบ้างนะครับ
พบว่าเกือบร้อยละสามสิบอยากให้รัฐบาลสนับสนุน
ให้มีการเรียนฟรีไปจนถึงระดับปริญญาตรีนะครับ
ในขณะที่ผู้ปกครองอยากให้บุตรหลานโตขึ้น
รับอาชีพข้าราชการมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
พบว่าของขวัญวันเด็กด้านการศึกษาที่ประชาชนต้องการ

ส่วนใหญ่ร้อยละสามสิบต้องการโอกาสเข้าถึงการศึกษา
ที่มีคุณภาพอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม
รองลงมาครับร้อยละยี่สิบเก้าจุดเจ็ดหกนะครับ
อยากให้มีโครงการเรียนฟรีถึงระดับปริญญาตรี
ต่อมาร้อยละ สิบเก้าจุดหกเก้า อยากให้ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร

ร้อยละหกจุดแปดห้าอยากให้พัฒนาหลักสูตรการศึกษาระดับอาชีวศึกษา

และร้อยละ สามจุดสองสาม อยากให้มีการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ต
นะครับเพราะเราจะเป็นยุค ห้าจุดศูนย์ อย่างที่นายกรัฐมนตรีบอก

จุดศูนย์ หมดจะดูเรื่องการเลือกตั้งนะฮะก็เด็กๆเขาก็บอกแบบนี้ งั้นก็ต้องพัฒนาเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตหรือว่าจัดหา High Speed Internet ในโรงเรียน นะครับขณะที่อืมใช่ค่ะ
อาชีพในฝันที่ผู้ปกครองอยากให้บุตรหลานเป็นในยุคดิจิทัล
อันดับแรกร้อยละ สามสิบจุดศูนย์แปด คืออาชีพรับราชการทำไมล่ะคุณ
ยังคงอยากอยากให้ลูกหลานเป็นข้าราชการอยู่นะคือจริงต้องบอก
ด้วยแล้วก็สองเนี่ยเรื่องของสวัสดิการต่าง
เรื่องของการดูแลเรื่องของความมั่นคงต่าง
สำคัญความมั่นคงในชีวิตนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับ
แล้วก็อันดับสองรองลงมาก็คือร้อยละสิบห้าจุดแปดสอง
อยากให้ลูกเป็นคุณหมอและพยาบาล
อันดับสามก็คือลูกประกอบอาชีพส่วนตัวก็ได้

ใช่นะครับค้าขายเสริมสวยแล้วแต่ลูกชอบ
แล้วก็ร้อยละ เจ็ดจุดสามศูนย์ อยากให้เป็นคุณครูนะครับอาจารย์
แล้วก็อันดับอีกอันดับหนึ่งอันดับห้า
ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งแปด อยากให้เป็นนักธุรกิจนะ
นี่แอบคิดเหมือนกันนะว่าจริงแล้วนึกว่ายุคนี้เนี่ย
พ่อแม่น่าจะอยากให้ลูกเป็นนักธุรกิจ
กลายเป็นว่าจริงแล้วยังอยากให้รับราชการอยู่
ให้ลูกเขาถนัดนะครับแล้วก็คุณพ่อแม่ก็ส่งเสริมเอานะครับ
ส่วนปัจจัยและเหตุผลของผู้ปกครองในการเลือกโรงเรียนให้กับบุตรหลาน
ร้อยละ สามสิบห้าจุดหนึ่งสาม ก็คือเรื่องของการเดินทางครับ
ร้อยละยี่สิบเจ็ดจุดแปดสาม คือศักยภาพบุคลากรในโรงเรียน
ร้อยละยี่สิบสี่จุดหกเก้าคือค่าใช้จ่ายการเรียน
ร้อยละยี่สิบเอ็ดจุดหกหก คือสถานที่และสภาพแวดล้อมที่ดี
และร้อยละยี่สิบจุดสองศูนย์ คือความปลอดภัย
แล้วก็ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ระบุว่าเครื่องแบบนักเรียน
ร้อยคนมีคนเดียวนะที่สนใจเรื่องเครื่องแบบ

นะครับ รถก็ติดนะฮะ รถก็ติด